สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นการขนผู้เล่นของอุสเบย์มาแข่งขันในสโมสรอัลบาริกเยอะด้วย
ไทยกับอุสเบย์เคยเจอกันมานะครับในเกมชิงแชมป์เอเชีย
ครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็แพ้จุดโทษไปเสมอ สองสอง ในช่วงต่อเวลาต้องดีกา
ถึงจุดโทษแล้วไทยก็แพ้ไปวันนี้เป็นการแก้แค้นแก้มือ
เพราะว่าทีมชาติอุสเบย์นั้นมี เก้า คนจาก สิบสี่ คนในสโมสรนี้ เหมือนเป็นการเจอกันของทีมชาติทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเยอะเลย
การฝึกซ้อมนะครับเมื่อวานเป็นครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งวันนะครับ
ที่อาจจะต้องมีการใช้ในเกมนี้เพราะอุซเบย์นั้นค่อนข้าง แข็งแกร่งในเกมรับ
เนื่องจากว่ามีโค้ชชาวสเปนก็คือปูปิส ซึ่งเคยคุมทีมไทยแล้วก็ไปวางรากฐานที่อุซเบกิสถานนะครับ ครับ
โดยสภาพความฟิตนั้นไม่มีปัญหานะครับ
ส่วนวุฒิเถื่อนกลางแล้วก็เจษฎาชูเดชนั้นเต็มถังแน่นอน

มีความเข้าใจในเกมมากกว่าอัลมาริกแน่นอน
แล้วก็จะคว้าจะชนะเพื่อเข้าสู่รอบรองให้ได้
รวมถึงล้างตาให้กับทีมชาติไทย

ทีมจากอุซเบย์นี่ครับเพราะว่าตอนที่เราไปแข่งที่อุซเบย์ครับ

เราแพ้ จุดโทษครับก็อยากจะล้างแค้นในในทัวร์นาเมนต์นี้
ย้ำกันหน่อยนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้ายระหว่างชลบุรีบลูเวฟ
พบกับอัลบาริกนะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดตั้งแต่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน

แต่ว่าใครนะครับที่อยากจะไปชมเกมที่สนามบางกอกอารีน่าก็ไปรับบัตรฟรีกันได้นะครับ
คนต่อหนึ่งใบครับที่หน้าสนามตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาครับ